คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ตามความคืบหน้าให้อีกหน่อยค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติทัพลาน
ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
ขอแบบนี้ก็แล้วกันขอยังไม่ฟันทงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
ว่าคนที่ลักลอบเข้าไปหาของป่าในอุทยานแห่งชาติทัพลาน
ถูกเสือโครงขย่ำจนตายยังไม่อยากฟันทงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นเสือโครง
อาจจะเป็นสัตว์ป่าชนิดอื่นก็ได้
คือที่อุทยานแห่งชาติทัพลานเนี่ยค่ะ
เขาก็จะมีกล้องอยู่ในพื้นที่ป่าอยู่แล้ว
เขามีภาพชัดเลยว่ามีเสือโครงเยอะยี่สิบสองตัวได้นะคะ
เขาติดป้ายบอกเอาไว้แล้วว่าห้ามเข้าไปหาของป่า

นี่ค่ะเป็นภาพเสือโครงของจริงเลยในป่า
แต่ก็มีคนลักลอบคุณภาคภูมิแอบเข้าไปหาของป่า
ครั้งนี้คือเข้าไปสามออกมาได้สองเหลืออีกหนึ่งหลงป่าอยู่
พอเข้าไปตามหาคนที่หลงป่ากลายเป็นศพ
แล้วก็สภาพศพคือเหมือนถูกสัตว์ป่าขย่ำ

แล้วมีเสือโครงเฝ้าศพอยู่ด้วยตัวหนึ่ง
แต่ก็มีตัวเงินตัวทองอะไรอยู่ด้วยตรงนั้นนะคะ

ว่าใช่เสือโครงขย่ำจนตายหรือเปล่านะคะ
อุทยานแห่งชาติทัพลานอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
คนที่เข้าไปหาของป่าแล้วก็ถูกพบเป็นศพก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
ต้อยกับในชาติเป็นเพื่อนที่เข้าไปหาของป่าด้วยกัน
เล่าว่าตอนเช้ากำลังหุงข้าวอยู่กับนายจำรัฐภูมิแวงพวงหรือในสังอายุสี่สิบหกปี
เขาก็เดินออกจากที่พักแล้วก็หายตัวไปในต้อยกับในชาติก็ออกตามหา
ไปเจอรองเท้ามีรอยเลือดแล้วก็มีรอยร่างโดนลากไปเป็นทางยาวเข้าไปในป่า
เขาบอกว่าเขาช่วยกันหาแล้วแต่หาไม่เจอเลยออกมาข้างนอกดีกว่า
ประสานเจ้าหน้าที่ดีกว่าให้ช่วยค้นหาเจ้าหน้าที่ก็เดินลึกเข้าไปในป่า
ไปเจอศพนายจำรัฐ มีร่องรอยถูกสัตว์กัดแทะ หัวขาดเลยนะคะขาขวาก็ขาดนะคะ
แล้วตอนที่จะไปนำศพของนายจำรัฐออกมาคุณผู้ชม เสือโครงเฝ้าอยู่ตัวหนึ่งอะ ครับ
ตัวเบอร์เลอร์เลยเนี่ยค่ะแล้วก็มีตัวเงินตัวทองเหมือนกับเป็นซากอะนะ
ถูกเสือโครงกัดอยู่ตรงนั้นด้วย กว่าจะนำร่างของนายจำรัดออกมาได้นะโอ้โหอืม
คือคาดว่านายจำรัฐเดินเข้าไปในป่าอาจจะเจอเสือโครงแล้วถูกขย่ำถูกกัดจนเสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าเป็นแบบนี้ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านสุขสมบูรณ์หมู่สอง
ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาเป็นบ้านของนายจำรัดผู้เสียชีวิตนะคะ
ญาติก็นำร่างมาสวดพระอภิษฐรรมที่บ้าน
ทีมข่าวไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะนางสาวปรินานาบำรุงอายุสามสิบปี
เขาก็บอกว่าเอาจริงตอนนี้ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่าสามีถูกเสือขย่ำจนเสียชีวิต
ต้องรอผลชนสูตรจากแพทย์ก่อนแต่เบื้องต้นก็คือเสียชีวิตเพราะถูกสัตว์ทำร้ายนี่แหละ
แต่ยังไม่ฟันทงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคือสัตว์ชนิดไหน
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าก็แปลกใจว่าทำไมสามีหายเข้าไป
ระยะทางแปดกิโลในป่าแล้วก็สภาพเป็นภูเขาสูงชันเนี่ย
ก็คงหลงทางปกติไม่เคยเข้าไปในป่าแล้วไกลขนาดนั้น
เพราะว่าไม่ค่อยชำนาญพื้นที่เพิ่งมาเป็นเขยหมู่บ้านนี้
ส่วนใหญ่เก็บผักหวานตามแนวป่าใกล้หมู่บ้านนี่แหละ
รับจ้างทำไร่ทำสวนไปนี่แหละภรรยาบอกว่าเสียใจมากนะคะ
ต่อไปนี้ก็คงจะต้องเลี้ยงลูกสองคนเพียงลำพัง
ลูกคนเล็กเพิ่งห้าขวบเองอะค่ะถามหาพ่อตลอด
เพราะติดพ่อมากเล่นกับพ่อเป็นประจำ
ทำใจไม่ได้ที่สามีจากไปกระทันหันแบบนี้เพราะนี่คือเสาหลักของครอบครัวค่ะ
นี่คือมันชนะสูตรออกมาแล้วไง
ว่าเป็นสัตว์ป่าทำร้าย ก็แค่นั้นแต่เขาไม่ระบุว่าเป็นอะไร
ถามว่าเราทำใจได้ไหมมันก็ไม่ได้หรอก เสาหลักไง

ลูกชาย เขารู้ไหม เด็กอะค่ะเขาก็ถามพ่อหนูพ่อหนูไปไหน

ชาวบ้านก็มองว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์ป่าทับลานหรือเปล่า
ไปทำอะไรไม่ดีลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่า
เพราะเจ้าป่าเจ้าเขาที่นี่แรงมากชาวบ้านบอกแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับนางเสมือนเลื่อนกลางอายุหกสิบหกปี
ชาวบ้านที่ย้ายมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้สี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
ตั้งแต่ยังเป็นป่าเต็มไปหมดนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนสัตว์ป่าเยอะนะ
ช้างก็มีเสือก็มีหมีก็ด้วยครับ
แล้วก็ไม่เคยมีประวัติว่าสัตว์ป่าทำร้ายชาวบ้าน
เพราะว่าชาวบ้านก็ไม่เข้าไปยุ่งกับสัตว์ป่าอยู่แล้ว
ก็ต่างคนต่างอยู่ชาวบ้านบอกแบบนี้
แต่ชาวบ้านจะรู้กันดีว่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่นี่แรงมาก
ถ้าใครเข้าไปในป่าทำอะไรไม่ดี
พูดจาลบหลู่ไม่เอาหมากพลูไปเส้นไหว้ก่อนเข้าป่า
หลงป่าทุกรายเจออะไรแปลกๆทุกราย
ก็เจอผีหลอกบ้างบ้างก็ถูกสัตว์ทำร้ายบ้าง
ตัวเองก็เคยเจอนะไปหาปลาพูดจาลบหลู่
จนเจอดีมาแล้วตอนนี้กลัวมาก
ไม่กล้าเข้าไปทับลานจนถึงทุกวันนี้
มากเลยไอ้ของที่ว่ามองไม่เห็นตัวนี่เชื่อ ถ้าใครไป พูดถูกถ้าไม่พิษปาก มันก็ได้มากินปลาถ้าคนไหนพูดผิด ปลาเยอะ แต่ผลสุดท้ายลงหา
มีหมากมียาเนอะเออกับพัน
ให้โดดหาหมากให้กินบอกเล่าเก้าทิพย์เขา
ล่าสุดวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลาน
นำกำลังไปลาดตระเวนในป่าอีกรอบหนึ่งนะคะ

ไปหาร่องรอยสัตว์ป่าที่ทำร้ายนายจำรัฐจนเสียชีวิต
เพื่อตรวจสอบให้มั่นใจว่าใช่เสือโครงหรือเปล่า
บอกว่าจากการเก็บสถิติแล้วก็จากการดักถ่ายภาพ

ยานแห่งชาติทับลานมีเสือโครงประมาณยี่สิบสองตัวอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ
เป็นตัวผู้ห้าตัวนะคะนอกนั้นเป็นตัวเมียและลูกรวมแล้วสิบเจ็ดตัวค่ะ
ถ้าถามว่าเคยมีเสือไปกัดชาวบ้านหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหไม่มีมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
นี่เป็นภาพเสือโครงในพื้นที่จริงนะปัจจุบันนะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเขามีกล้องถ่ายเอาไว้อย่างที่เจ้าหน้าที่บอก
ก็คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคือเจ้าหน้าที่เองก็ลงพื้นที่
คุยกับชาวบ้านตลอดขอความร่วมมือนะ
อย่าเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติทัพลานเพื่อไปหาของป่านะ
อาจจะเกิดอันตรายจากสัตว์ป่าได้คือเตือนกันบ่อย
ติดป้ายบอกก็แล้วแต่มันก็มาเกิดเหตุจนได้นะคะ
ดังนั้นณตอนนี้สำหรับนายจำรัฐที่เสียชีวิตเนี่ย
สภาพศพเป็นแบบนี้นะคะ ขาขวาขาดหายไปเลยนะคะ
ศีรษะเป็นแผลใหญ่มากคืออาจจะถูกสัตว์ป่ากัดกินเนื้อ
แต่ขอตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมว่าใช่เสือโครงหรือเปล่า
อาจจะเป็นเสือโครงก็ได้หรืออาจจะเป็นสัตว์ป่าอื่นก็ได้
แต่บังเอิญจังหวะที่ไปพบศพเสือโครงยืนอยู่ตรงนั้นพอดี

แต่มันก็อันตรายนั่นแหละไหนจะงูไหนจะหมีอะไรโอ้เยอะแยะไปหมด

ผิดกฎหมายอีกนะผิดกฎหมายด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ